ครับมาดูเรื่องของคดียาเสพติด
จะมีคนเสื้อสีเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่า

ตำรวจรถไฟหาดใหญ่สามารถที่จะยึดยาบ้าจำนวนสองแสนเมตร
มูลค่าประมาณ๒๔ล้านบาท
แล้วก็จับกลุ่มตำรวจสังกัดหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ตำรวจภูทรจังหวัดยาลาที่มารับของ
แต่ว่าตำรวจสังกัดหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรยะลาเนี่ย

เพื่อนที่เป็นทหารพรานที่นราธิวาส
จ้างหนึ่งแสนบาทให้มารับ
โดยที่เขาเองบอกว่าเขาไม่รู้ว่าภายในกล่อง
บรรจุยาเสพติดไว้นะครับ
ตำรวจสถานีตำรวจรถไฟหาดใหญ่สอบปากคำ
ตำรวจโทวีรยุทธ์ฉางแก้ว
สังกัดหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูทรยะลา
หลังจากที่สามารถยึดยาบ้าจำนวน สองแสนเมตร
มูลค่าประมาณ๒๔ล้านบาท
ซึ่งถูกลักลอบขนมากับรถไฟสายใต้
ขบวนรถด่วนพิเศษสี่หนึ่งกรุงเทพยาลา
โดยซุกซ่อนมาในกล่องกระดาษทีวีขนาด สี่สิบ นิ้วจำนวน สอง มัดนะครับ
แล้วก็มีสิบตำรวจโทวีรยุทธ์มารับของ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าจับกลุ่มและควบคุมตัวเอาไว้ครับ
และนำกลับไปสอบสวนร่วมกับตำรวจกองปราบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จากการสอบสวนสิบตำรวจโทวีรยุทธ์ให้การบอกว่า
มีเพื่อนซึ่งเป็นทหารพรานอยู่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
ขอให้มารับของชิ้นนี้ขอให้มารับของกล่องนี้
ฝากมากับขบวนรถไฟขบวนนี้
โดยได้รับค่าจ้างเป็นเงินหนึ่งแสนบาท
แต่ว่าเพื่อนไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร
ทราบอีกทีว่าเป็นยาบ้าก็เมื่อถูกเจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มควบคุมตัวแล้ว
เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อคำพูดนะครับ
เนื่องจากพบพิรุธหลายอย่าง เชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับยาบ้าล็อตนี้อย่างแน่นอนครับ
สำหรับยาบ้าล็อตนี้มีชายคนหนึ่งขนขึ้นรถจากสถานีรถไฟบางซื่อ
แล้วก็ไปลงที่สถานีรถไฟทุ่งสงศ์โดยทิ้งกล่องทีวีบรรจุยาบ้ากล่องนี้ไว้
ก่อนที่สิบตำรวจโทวีรยุทธ์จะมาติดต่อขอรับเมื่อไปถึงสถานีปลายทางที่ยะลานะครับ
ซึ่งตำรวจจะได้ทำการสอบสวนขยายผลต่อไปเพราะเชื่อว่าเป็นขบวนการใหญ่
และมีตำรวจและทหารในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมในขบวนการด้วยครับ